วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับ

สดพิษซิ่งเก๋งชนคาที่
กลายเป็นสองเหตุที่เกิดซ้อนกัน

ตัวเองขับรถออกมาบนท้องถนน
เกิดอุบัติเหตุรถพังยับจนเสียชีวิตนะครับ

รถบรรทุกชนกันกับรถยนต์

ที่เกิดเหตุนั้นเกิดบริเวณถนนวัฒนานคร

จังหวัดสะแก้วก็พบรถยนต์
เลขทะเบียน ห้า กไก่ทถุง

ชนประสานงากับรถบรรทุกก๊าซ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยภัยศาล
ก็รถยนต์รถเก่งคันนี้นะครับ

อายุสี่สิบสี่ปีชาวจังหวัดสะแก้ว
ถูกอัดก๊อปปี้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ

ได้ขับรถมาจากจังหวัดชนบุรี

ขณะเกิดเหตุเห็นรถยนต์คันดังกล่าว
ขับแซงรถคันอื่นด้วยความเร็ว

ชนรถบรรทุกของตัวเองเข้าอย่างจัง

แล้วก็ทำให้คนขับรถเก๋งเสียชีวิต

ต่อมาตำรวจรับแจ้งว่าที่บ้านของ
ชิดชัยก็มีผู้เสียชีวิตอีกสองคน

ชิดชัย แล้วก็เด็กหญิงเอนามสมมุติอายุ สิบ ปี
ซึ่งเป็นบุตรสาวของนางสำรวย
หรือว่าเป็นลูกเลี้ยงของนายชิดชัยนั่นเองนะครับ
โดยสภาพศพของทั้งสองคน
ถูกของมีคมฟันหลายแห่ง
แล้วก็พบขวดยาค่าย่าชนิดหนึ่งวางอยู่
ข้างศพพบมีดพระยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตรตกอยู่นะครับ

ชิดชัยมีอาชีพเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยบริษัทแห่งหนึ่ง

ซึ่งต้องไปรับยารักษาอาการที่โรงพยาบาลจิตเวท

ก็คือเด็กหญิงเอที่เสียชีวิตด้วย
ตำรวจสันนิษฐานนะครับว่าก่อนเกิดเหตุก่อนเกิดอุบัติเหตุ
ทั้งสองคือนายชิดชัยแล้วก็นางสำรวยสามีภรรยากันนะฮะ

จนทำให้นายชิดชัยสามีลงมือทำร้ายภรรยา

จากนั้นเองตัวนายชิดชัยซึ่งเป็นสามีเนี่ย
ก็ขับรถออกไปเพื่อจะหนีความผิด
แล้วก็ด้วยการที่กินยาค่าย่าแต่ไม่เสียชีวิตเพราะอาเจียนออกมา
อาจจะทำให้ฤทธิ์ของยาค่าย่าส่งผลให้ตัวเขา

ก็เลยขับรถแล้วก็พุ่งไปชนกับรถบรรทุกใหญ่

หรืออีกเหตุหนึ่งก็คือตำรวจอาจจะสันนิษฐานว่า
เขาตั้งใจที่จะฆ่าตัวตายด้วยการขับรถพุ่งชนรถบรรทุกหรือเปล่า

คือรถคันสีแดงนะคะเป็นของผู้เสียชีวิตคันเล็กมาก

พังยับเลยนะฮะก็กลายเป็นสองเหตุที่ซ้อนกันอยู่นะครับ